ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวความคืบหน้าของคดีของผู้กองบอยที่ก่อเหตุ
ทำให้ภรรยาของตัวเองเสียชีวิตกันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพนุ่มนิ่มไปเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าผู้กองบอยกับครอบครัวไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า
ให้เหตุผลว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บรรยากาศของงานชาปนกิจศพนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือว่านุ่มนิ่มนะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของ ร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งหรือว่า
ผู้กองบอยนะฮะก็ถูกผู้กองบอยแหละครับ
ยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักย่านบางกะปิที่อ่างานเมื่อวานที่จัดขึ้นที่ อ่า
วัดป่าดงเค็งที่จังหวัดกาลสิน
เป็นครั้งสุดท้ายให้กับนุ่มนิ่มด้วย
ครอบครัวเพื่อนสนิทเองก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วครับ

โดยเฉพาะพี่ชายของนุ่มนิ่มเองก็ร้องไห้ตลอดเวลาครับ
คือเขาเนี่ยผูกพันกับน้องสาวมาก
รักกันมากนะจนภรรยาของพี่ชายนุ่มนิ่มเองต้องเข้าไปกอดไปปลอบแล้วก็ไปให้กำลังใจตลอดเวลานะครับ
น้องชายของนุ่มนิ่มขออภัยพี่ชายของนุ่มนิ่มนะฮะชื่อว่านายกฎกิตติพัฒน์นะบอกว่า
หลังจากที่ผู้กองบอยมาขอคำมาเมื่อวันก่อนเนี่ย

เขาเขาจับดูพฤติกรรมรู้สึกได้ว่า คือที่ผู้กองบอยเนี่ยร้องไห้จนสติหลุดควบคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ย
ตัวเขาเองรับรู้ได้ว่าเออ ผู้กองบอยเนี่ยสำนึกผิดจริง
เขาสำนึกผิดจริงที่ตัวผู้กองบอยเองเป็นต้นเหตุนะทำให้น้องสาวของเขาเนี่ยเสียชีวิต
นะแล้วลูกต้องกำพราพ่อก็ทำให้ผู้กองบอยแบบควบคุมตัวเองไม่ได้สติหลุดไปนะฮะ
เขาบอกว่าถ้าไม่นับในส่วนของเรื่องของคดีความเนี่ยตัวเขาเองคือพี่ชายของของนุ่มนิ่มเนี่ย
โหสิกรรมให้กับผู้กองบอยแล้ว เลิกแล้วต่อกันก็ถือว่าอะรับกรรมกันไปนะฮะ
ด้านแม่ของนุ่มนิ่มคือนางทองใสบอกว่าหลังจากที่นุ่มนิ่มเสียชีวิต เพิ่งจะมีเมื่อคืนเนี่ยที่หลับอย่างสนิทสนิทตาสนิทใจ
ขณะที่ทุกคืนที่ผ่านมาตั้งแต่ลูกเสียชีวิตนอนไม่หลับเลยเพราะรู้สึกสับสนคิดถึงลูกเสียดายชีวิตลูกเป็นห่วงวิญญาณลูก
แล้วคงคิดว่าดวงวิญญาณของนุ่มนิ่มคงจะให้อภัยกับผู้กองบอยแล้วเช่นเดียวกัน ไปฟังเสียงแม่ของนุ่มนิ่มนะครับ

ตายทั้งเป็นรถ อืมก็เป็น
ก็อยากจะฝากบอกลูกเป็นครั้งสุดท้าย

ส่วนสาเหตุที่เมื่อวานผู้กองบอยไม่ไปร่วมงานศพในวันเผา
แม่ของนุ่มนิ่มเองก็บอกว่ามีการประสานมาจากแม่ของผู้กองบอย
คือตัวพ่อแม่ของผู้กองบอยกับบอยเองก็ทำใจไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ภรรยาเสียชีวิต

วุ่นวายกันไปใหญ่ก็เลยไม่ได้มาด้วย